อยากให้ทุกท่านได้ดูเคล็ดลับดีนี้ก่อน
ยาสามัญประจำบ้านที่เราอาจจะติดบ้านเอาไว้นี่แหละ
คุณเชื่อไหมว่ามันใช้ได้หลายประโยชน์มาก

มันยังใช้ทำสิ่งดีได้ด้วยค่ะ
ทำอะไรอะ

ยา พารานี่แหละเออ พารา เฮ้ย
ยาแก้ปวดที่เราทานแก้ปวดหัวนี่แหละค่ะ
คุณเอายาเม็ดเนี่ยมาวางบนเตารีดเสียปลั๊กนิดนึงให้มันเกิดความร้อนใช่ไหมคะ
พอมันเดือดปุดยามันละลายเนี่ยค่ะแล้วคราบยาเนี่ยนะคะมันก็จะสามารถขจัดคราบที่มันติดเป็นตะกัน
ที่มันติดอยู่ในพื้นเตารีดได้อย่างสะอาดสะอ้านเลยทีเดียว
ซึ่งหลายคนสงสัยว่าเฮ้ยมันทำที่จริงเหรอ
ทางทีมงานเราก็เลยไปสืบค้นข้อมูลนะคะจนเจอข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญท่านหนึ่งบอกว่า
ยาพาราเซตามอนเนี่ยมีส่วนผสมของตัวยาที่ชื่อว่าอาเซตามิโนเฟน
ซึ่งสามารถละลายได้ในอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส
ส่วนเตารีดเนี่ยมีความร้อน๑๘๐องศาไงมันก็เลยทำให้ยาพาราเนี่ยละลายได้
พอตัวยาพาราละลายแล้วเนี่ยนะคะมันจะเกิดสารชนิดใหม่
ที่คาดว่าสารชนิดนี้จะมีคุณสมบัติในการละลายคราบได้นั่นเอง
คลิปนี้นะคะผู้ใช้ติ๊กต๊อกที่ชื่อว่าลาเต้น็อตลาเต้เนี่ยเห็นเห็นใน ยูทูบ
ก็เลยนำมาลองทำดูมาพิสูจน์ดูว่าจริงไหมปรากฏว่ามันทำได้จริงอะ
ก็เป็นเคล็ดลับแม่บ้านเหมือนกันนะลองเอาไปใช้ดูว่าวิธีนี้เนี่ย
มันจะได้ผลสำหรับเตารีดที่บ้านคุณไหมหรือจะเอาไปใช้กับวัสดุอุปกรณ์
เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดอื่นได้หรือเปล่าก็ต้องลองดู
ก็เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับดีที่นำมาฝากกันขอบคุณเจ้าของคลิปติ๊กต๊อกด้วยนะคะ
เห็นคอมเมนต์บอกใช้ยาสีฟันได้ อ้าวก็ไม่แน่ เอาละสิเอาละสิมีหลายเทคนิคเลยต้องลองดู
ลองดูเหมือนกันเผื่อจะใช้ได้เนาะคุณผู้ชมทีนี้